สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
เรียกนักกีฬาวอเล็กบอลชายชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
มารายงานตัวที่สนามกีฬาภูตาเตมีที่กองทัพอากาศ
ก่อนที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมในการแข่งขันวอเลอร์บอลชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
แข่งขันแปดถึงสิบหกมิถุนายน ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ
โค้ชยุ่นนาวาอากาศโทมนชัยสุภาจิรกุลหัวหน้าภูกษรก็ออกมาบอกนะคะว่า
มีนักกีฬามารายงานตัว สิบห้า คนจาก สิบแปด คนก็ขาดไป สาม คน
เนื่องจากว่าติดภารกิจกับสโมสรแล้วก็บอกด้วยค่ะว่า
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะยังรุนแรงอยู่นะตอนนี้
แต่ทุกอย่างยังคงทำตามแผนเดินที่กำหนดเอาไว้นะคะ
ซึ่งถ้าหากมีการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปหรือไม่สามารถจัดการแข่งขันได้
ก็จะถือว่าการเก็บตัวครั้งนี้เป็นการฝึกซ้อม
เพื่อต่อยอดให้นักกีฬาไปสู่ชุดใหญ่ในอนาคตด้วยค่ะ
ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะแข่งขันกันที่บาเรน

สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันระดับเอเชียได้เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ